คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ทะเลาะกันตีกันชุลมุนในโรงเรียนเลยนะคะ
บนอาคารเรียนเลยค่ะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
เป็นนักเรียนชายสองกลุ่มทะเลาะกันเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
คือจริงแล้วเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามจะห้ามนะคะ
แต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายเนี่ยเขาลงกันไปด้านล่าง
ลงกันไปด้านล่างนึกว่าจะจบใช่ไหมคะไม่จบ
ไปเปิดศึกกันอีกรอบนึงที่ด้านล่างอาคารเรียน
ค่ะ

โอ้โหอะไรกันล่ะคะเนี่ย
จังหวะที่ครูกำลังดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อดูเหตุการณ์กลุ่มนักเรียนเปิดศึกตะลุมบอลกันอีกค่ะ

โรงเรียนพยายามจะเข้าไปห้ามก็ไม่เป็นผลเหมือนกัน

ไม่มีใครสนใจครูที่ไปห้ามเลย
แต่สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็แยกจะออกจากกัน

ปรากฏว่าตอนที่ไปถึงเป็นเวลาที่โรงเรียนเลิกพอดี
ก็ไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลได้
แม่ค้าร้านขายของชำที่อยู่หน้าโรงเรียนนางราตรีค่ะ
ก็บอกว่าบ่ายสองโมงเห็นเด็กนักเรียนขี่รถจักรยานยนต์มาสามคัน

รถจักรยานยนต์คันแรกปลาอะไรก็ไม่รู้

ส่วนเหตุการณ์ที่นักเรียนทะเลาะกัน
ถือว่าเหตุการณ์นี้รุนแรงที่สุดตั้งแต่เปิดโรงเรียนมาเลยค่ะ
สองก็ขี่ตามกันไปค่ะ ป้ากี่กี่กี่
กี่ลูกฮะกี่นัดเสียงดังกี่กี่กี่ครั้ง ปังปังปัง
เดี๋ยวรอทางโรงเรียนชี้แจงเพิ่มเติมก็แล้วกันนะคะ
เบื้องต้นยังไม่ได้มีใครที่
เป็นคุณครูหรือผู้มนุยการโรงเรียนให้ข้อมูลกับเราอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเด็กทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร

คือมีโอกาสเรียนเนี่ยเนอะพ่อแม่ส่งเสียให้เรียนหนังสือเนี่ย
ควรจะตั้งใจเรียนนะคือเราไม่ต้องลำบากลำบลอะไรเราเรียนอย่างเดียว